อืมวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับทางน้องสาวแก

ป้าปุ้ยนะป้าปุ้ยหรือป้าปุ้ยเนี่ยสักอย่าง
แต่เรียกนายนานายนาโรมานอฟ คล้ายๆนาตาชา แกว่าไงบ้าง โรมานอฟ แล้วแกรู้แกบอกพี่

แกบอกแกปักใจว่าแบบต้องโดนแบบโดนวางยาโดนวางของอะเออ

ใช่แต่วันนั้นวันนั้นรู้สึกแกจะซอบ
แต่เขาบอกเจอพี่กันอย่ายิ่งกว่านี้
พี่ก็ยิ่งกว่านี้เออแต่ตัวแกเนี่ยก็คือแบบซอฟ

ก็คุยกันพูดคุยกันมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย

เรื่องของเรื่องอะป้านายนาโรมานอฟคนนี้
ไม่ให้คุยกับใครไม่ยอมคุยกับใคร

ที่ส่งทีมงานไปรถเมย์ก็ส่งทีมงานไปสองคน

เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปอะแล้วก็แบบขอคุยด้วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
แกบอกว่าไม่อยากคุยแกแกก็นั่งนั่งที่พื้น

ก็เลยแบบก็เลยแบบก็มีการพูดคุยกันอะ
แล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยแกก็เลยก็เลยเอ่อเหมือนเห็นใจนะ
ว่าเออก็ไปไปคุยก็ไปคุยกับแกดีอะไรอย่างเงี้ย
แกก็เลยยอมให้คุยเนี่ยแกก็ไปตอนที่ไปนั่งก็ไปนั่งอย่างเงี้ย
แกนั่งกับพื้นอย่างเงี้ยเนี่ยอืมเนี่ยแกก็นั่งอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่ก็นั่งอย่างเงี้ยก็คุยอย่างเงี้ย
ก็เลยคุยกันเนี่ยผมให้อาร์มกับคนชื่อหมีไป

เสร็จปุ๊บแกก็หมีก็เลยต่อสายหาผมทีมงานอะ
พี่ก็เลยคุยพี่ได้คุยกับแกบอกป้าขอคุยด้วยหน่อยสิ

แกก็บอกจะคุยอะไรก็พูดไปหมดแล้วมันจบจบ
ผมไม่เป็นไรป้าก็พูดมาในมุมของป้าเถอะ

อ่านี่พูดก็ได้พูดก็ได้

ก็บอกโอเคก็เขามาคุยป้าก็คุย
คือป้าจะไปหนีได้ยังไงอะเขาเป็นสื่ออะ เอ อืม
ป้าก็ต้องคุยกับเขานะถ้าเขามาคุยอะ

แกไม่ได้แบบติดเทอร์โบขนาดนี้ไง
เชื่อไหมพี่อาจารย์จตุลงค์

เหมือนที่แกบอกว่าที่ถามว่าโมโหหรือเปล่าโกรธหรือเปล่า
ถามจริงโมโหไหมเนี่ยโมโหไหม

ไม่ได้โมโหแต่มีอารมณ์นิดหน่อย เออ

แต่โกรธเมียหมอปลาที่เอาโทรศัพท์มาตีหัวพี่สาว
พี่ชาย พระหัวโน หัวโน หัวโน

หลังนี้เมียหมอปลานี่นางสร้างผลงานสร้างชื่อเยอะนะ

นางจะหยุดแล้วนางบอกขอขอขอพักแป๊บหนึ่งก่อน

ต้องหยุดผลงานสร้างชื่อนางเยอะวันนี้คืนนี้นางตก ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะ

นางประมาณว่าแบบเหมือนแบบแกแกเริ่มแบบ

ไม่รู้ว่าใครจะแบบมายิงแกหรือมาอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าหลังนี่คือแบบแกไปจับพระได้หลายรูป

ทุกวันนี้อาชีพพระว่ะ
ใส่ผ้าเหลืองก็ได้เงินอะ

ไหว้พระ สวดมนต์พอเนอะแม่เนาะ

วันนี้กระเทยก็ต้องคุยกันนะจะไปทำบุญไง

แล้วก็เออก็จะไม่เป็นไรหรอกใจเราเป็นกุศล

แต่ละเรื่องสิแบบโอ้โหที่มันก็ข่าวก็นำเสนอเยอะจนแบบว่าโอ้โห
แต่เดี๋ยวผมจะไปหาแกที่บ้านนะใครเนี่ยนายนาโรมานอฟใช่ไหม
เขาบอกแล้วเขารอพี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปตอนไหนก็ได้เลย

อยากไปเจอแกแกบอกแกอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกให้มาเลย

อยากจะไปเพราะว่านางเป็นคนน่ารักนะ
ตอนการพูดการเรียนอะไรนางพูดตรงๆอะแต่นางเชื่ออะไรอย่างเงี้ยคือติดนี่นางเชื่ออะไรนางก็เชื่ออย่างนั้น
คือแบบคือแกเป็นชาวบ้านจริงอะแกน่ารักอะเดี๋ยวจะไปหาแก